นะคะก็มีคนไปร้องเรียนบอกแหมเขามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เหมือนกับวัดดวง ถ้าโชคดีก็รอดถ้าโชคร้ายก็อาจจะต้องเจอกับสิ่งนี้นะคะเพราะว่า ทำไมอะ
มไฟส่องริมทางริมถนนติวานนท์เนี่ยตรงจุดหนึ่งเนี่ยมันห้อยตองแตงตองแตง แทงแบบนี้ค่ะ โอ้โหนี่คือสิ่งที่เขาต้องเจอมานะคะ ไม่รู้วันไหนใครจะมาแจ็คพอตกับโคมไฟตรงนี้ปกติมันต้องติดเสาเห็นไหมคะแต่นี่มันเหมือนกับมีสายไฟโยงอยู่ เออเส้นเดียวแล้วมันก็ห้ออ๋อ โอ้โห เอออยู่เส้นเดียว ยตองแต่งตองแต่งอยู่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวติวานนท์นี่
ถนนใหญ่นะ ถนนใหญ่แล้วตรงนี้อยู่ใกล้กับโรงพยาบาล
กรุงสยามเซ็นต์คาลอสตัวเมืองปฐุมธานีเลยค่ะ
คนโพสต์เขาบอกว่าไม่รู้ใครจะเจอแจ็คพอร์ตแยกบ้านกลางฝั่งโรงพยาบาล
กรุงสยามจะล่วงแล้วจ้าแหม่มันก็ใกล้เต็มทีนะคะ
สายไฟนิดเดียวเองจริงผู้สื่อข่าวไปดูเลยค่ะ
จุดนี้นี่มันเป็นยังไงนะคะปรากฏว่าตอนที่ไป ก็มีเจ้าหน้าที่จากหมวดทางหลวงปทุมธานี
ตัดไปแล้วค่ะตัดสายไฟไปแล้วแล้วเอาโคมไฟหลอดไฟออกไปหมดแล้ว
เมื่อช่วงสายของวันนี้เป็นสภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไม่มีต่องแต่งแล้วนะคะแต่ยังไม่มีไฟนะคะ
ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าที่มันห้อยต่องแต่งแบบนั้น
เพราะว่าเมื่อวันศุกร์มีรถกระบะเสียหลักแล้วพุ่งมาชนเสาไฟต้นนี้
เสามันก็เอียงโคมไฟมันก็เลยต่องแต่งต่องแต่ง
เป็น ที่น่า หวาดเสียวลุ้นสำหรับคนที่ต้องใช้เส้นทางนี้นะคะห้อยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ

แล้วการสำรวจของผู้สื่อข่าวปรากฏว่าก็ไม่ใช่ตรงเส้นนี้
ไม่ใช่ตรงเสาไฟต้นนี้ต้นเดียวนะคะ
ยังมีอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงปากทางเข้าวัดมะขาม
ห่างจากตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตร
ก็ห้อยลงมาเหมือนกันเนี่ยดูสภาพมันเป็นแบบนี้ค่ะ
แต่ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยดูให้นะคะ
โอ้โหสายไฟจะเริ่มยังไงดีคะเนี่ย
เออนะคะก็ฝากด้วยนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขอให้ช่วยเข้าไปดูแลหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ